มันไง ง้างนกบ้างอะไรบ้างปั้งเขาให้เลยโอ้โห รู้อย่างนั้นมันขาดหมดเลยนะกระดูก ได้ยินเสียงปั้ง วิ่งไปไหม เห็นอะไรอะ จ้ะ วิ่ง ก็เห็นที่เลือดเต็มหมดแล้วอะ วิ่งลูกอ่อนด้วย ลูกได้แปดเดือน คนโต แม่มือร้องหมดแม่ มันก็ตะลึงพืช โอ้โ ห คิดจะไปไหนไหมคิดจะไป ไหนไหม ขาหายไปข้างนึงยังรักเหมือนเดิมไหม ป้านี ไม่ คิดจ้ะ รัก เหมือนเดิมจ้ะ
เขายอมตายแทนป้านีได้ ประโยคนี้ป้านีรู้สึกยังไงจ้ะเขายอม
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเห็นผมกับคุณเป๊กกี้นะครับแน่นอนนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
กับรายการนี้ครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
มากันในชุดสีน้ำเงินแบบนี้แน่นอนค่ะนำเงินมาให้แน่นอนนะคะ เมื่อ ใดก็ตามที่ร้องครบสิบหยิบแน่นอนหนึ่งล้าน โอ้ โหนะฮะ
แจกกันแบบนี้เราทำกันแบบนี้เราเป็นกำลังใจกันแบบนี้มาย่างเข้าปีที่สามกันแล้วนะครับก็มีเหล่าบรรดานักสู้ชีวิต
หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมานะครับไปหลายท่านเลยทีเดียวนะครับจบจากรายการของเราไปแล้วชีวิตของเขาไม่ได้จบลงแค่นั้นมีผู้มีจิตกุศลนะครับตามไปช่วยเหลือดูแลนะครับมอบเงินมอบทองให้ของที่จำเป็นเนี่ยกันอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับก็ มาถึงคิวของเด็กน้อยคนนี้นะครับน่ารัก
ไปดูกันหน่อย อยู่ในดวงใจคุณผู้ชมหลายๆคนน่าจะชื่นชอบเขาคนนี้จำได้ไหม โอ้โห คนที่จบจากรายการของเราไปแล้วเนี่ยได้ของน่าจะมากที่สุด ครับ กรดหมูกระทะ ค่ะน้องกรด น้องกรดหมูกระทะ เด็กหนุ่มเด็กน้อยที่อยากให้ครอบครัวได้ลิ้มรสหมูกระทะเป็นครั้งแรกแล้วรายการของเราก็ทำให้เขาสมหวังหลังจากนั้นค่ะชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปเลยไปตามดูกันหน่อย

ผมก็มีความสุขไปด้วยครับ หลังออกจากรายการไปก็มีคนมาช่วย บริจาคข้าวของเพื่อเสื้อผ้าเพื่อน้ำปลาและขนมครับ มีอยู่วันหนึ่งครับ มีกำนันเป็ดมาเลี้ยงหมูกระทะที่บ้านผม ผมและพี่น้องและย่าและพ่อ ก็กินกันอร่อย ผมอยากขอขอบคุณกำนันเป็ดมากครับ การที่ผมช่วยครอบครัวได้ขนาดนี้ ผมก็ดีใจแล้วครับ ผมขอขอบคุณ

ช่วยเหลือเยอะเราก็จะดีใจมากเลยนะครับที่เขากลับไปแล้วนะครับเขามีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับก็คงจะดีขึ้นสำหรับหลายฝ่ายนะครับทุกคนที่มีส่วนร่วมกันสร้างสิ่งที่ดีนี้ให้มันเกิดขึ้นมาในในบ้านของเรา

เวทีของเราก็ไม่เคยล้างลาจากนักสู้ชีวิตค่ะ
วันนี้ก็เช่นกันค่ะมารออยู่แล้ว
นะครับเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับไปชมภาพชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ปี อยู่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกป้า
เข้าแต่ขายก็ไม่ค่อยดีวันนี้ยังไม่ได้สักบาทเลยวันนี้กุ้ม
แต่ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องขายอะเนอะขายอยู่ที่บ้านอะ
บางวันก็ได้แปดสิบบาท

ไม่ได้โกหกนะเรื่องจริงพูดนะ

ลุงชื่อลุงชิดเป็นแฟนของป้าปานี
แต่งงานกันมา สี่สิบสอง ปี ป้าปานีเป็นคนดีมากครับ ดูแลทุกอย่าง
ลุงแต่งงานอยู่กับป้าปานีมาสองปีอยู่มาอีกวันหนึ่ง
เอาปืนออกมาทำความสะอาดมันเปื้อน
ก็ลืมเอาลูกออกจากรังเพลิงมันก็เลยลั่น

เวลามันมาแล้วมันจะจี๊ดมาสุดๆเลยแล้ว
มันก็จะปล่อยพิ้วมันก็จะปล่อยว่างออกไป
ปี๊ดมาถ้าไม่ถอยหนึ่งนาทีก็ตายแล้ว
หัวใจขาดตาย มันหนักหนักมาก

ยาผมป้าปานีเขาก็ไม่เคยทอดทิ้ง
ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดก็คือรักกัน

ป้าเป็นโรคหน้ากระตุกมาสิบปีแล้วไปหาหมอ
เขาบอกว่าเซ็นประสาทหน้ากระตุก

ไปรักษาทั่วหมดแล้วมันก็ไม่หาย
หมดไปเยอะแล้วไปทีเป็นหมื่นเจ้านึงหมอนึงมันก็ไม่หาย
นี่มันเป็นแล้วมันตึงไปหมดปากเบี้ยวตาปิด
แล้วก็ปวดหัวไปซี่นึงแล้วก็มาลงไทยทอย
มองหน้าคนนี้ยังฝ้าหมดเลย
ที่แรกหาว่าเป็นอำมพลึกมาพาด
นี่หมอก็บอกไม่ใช่เส้นประสาทหน้ากระตุก
ปีแล้วทนมาเนี่ยก็ตอนนี้ก็กินยาโรงพยาบาลวังทองอยู่
หมดยาก็ไปเอาไม่อยากเล่าให้ลุงฟัง
เพราะลุงเขาก็พิการอยู่แล้วเขาก็มีทุกข์เขาอยู่แล้ว
ป้าก็ไม่อยากให้ความทุกข์ของป้าไปรุมเล้าเขา
นับถือใจกับป้าปานีเขามากครับแฟนคนนี้เมียคนนี้แหละ

มีอะไรก็ทำไปตามธรรมชาติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามปกติ
ตอนนอนตอนเขาหลับแล้วอะอันนี้ผมคือปวดฉี่ลุกมาฉี่เข้าไปก็
โอ้โหไม่ใช่ธรรมดากระตุกครับ
ตอนนี้ผมก็มีอาชีพหลักก็คือซ่อมมอเตอร์ไซค์
เมื่อแต่ก่อนนี้เริ่มทำใหม่มันก็ดีอยู่
เพราะร้านซ่อมมันน้อยช่างก็น้อยก็มีงานปกติ
ปัจจุบันนี้มันล่วงเลยมาสี่สิบปีเนี่ย
ได้ร้านซ่อมใหม่ๆช่างใหม่ๆก็เกิดขึ้นมา
เรามันอายุมากแล้วถึงจะมีประสบการณ์ขนาดไหน
เด็กมันก็ไม่เชื่อรายได้ไม่แน่นอนเลย
เชื่อไหมบางวัน ไม่ได้เลย
บางวันก็ได้ร้อยกว่าบาทแต่ก็มันมีต้นทุนอีกด้วยนะ
อย่างขายน้ำมันใส่ขวดเงี้ย ลิตรนึงกำไรสองบาท
ป้าทรมานกับโรคหน้ากระตุกของป้ามาสิบปีแล้ว
ส่วนลุงน่ะเป็นขากระตุกมาสี่สิบปีแล้ว
สองคนกระตุกกันมานานแล้ว
ก็ให้กำลังใจกันก็ให้สู้กันไปเนอะ
มันเกิดมาแล้วเราก็ต้องสู้
มันเจ็บปวดขนาดไหนเราก็ต้องสู้มันให้ได้
พี่ให้กำลังใจนีนะ ขอให้สู้ๆกันไปเราอะ
จ้ะก็จะสู้ด้วยกันนะ
รักนะ สู้ๆ
นั่นคือภาพชีวิตนะคะของคุณปรานีแล้วก็สามี
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคู่รักที่แสนทรหดคู่นี้นะคะ
มาพบกับเธอนะครับคุณปรานีภรรยานาคกระตุกคู่ครองคู่
สามีขาขาดครับเชิญครับ

สวัสดีครับคุณปานีเชิญตรงนี้เลยครับ

ขอต้อนรับคุณปรานีนะครับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

จากตากระตุกแล้วน้ำตาที่ไหลเนี่ยมาจากตากระตุกหรือว่าดูภาพ

มันเศร้าเนอะเห็นสายตาสามีไหมตะเกียตอนที่เรากอดเนี่ยเราไม่เห็น
ไม่เห็นว่าเขาทำหน้ายังไงใช่ไหมเพิ่งมาเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม

อยู่กินกันมาสี่สิบกว่าปี

ก็คงตั้งแต่เป็นวัยรุ่นกันเลย
ยี่สิบหรือยังครับตอนนั้นอยู่กินด้วยกัน

แปดถือว่าเป็นคู่ที่อยู่กันยาว
นานมากนะฮะสี่สิบกว่าปี
ทีก่อนจะมาเป็นอาการตากระตุก

ที่ว่าเขาเรียกอะไรขวาซ้ายไล่ดีอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นยิกแล้วเป็นมันก็หายไป
ป้าก็ว่าเออไม่เป็นไรหรอกเนอะว่างั้นก็เลยปล่อย
ก็มาอีกไม่กี่วันมันก็กระตุกอีกบอกมันกระตุกอะไรตั้งนานเนี่ยว่างั้น
ก็บอกกับตัวเองว่ากระตุกอะไรนักหนาว่างั้น จ้ะ นี่มันก็
มันก็หายไปอีกทีนี้มันกระตุกถี่เข้าถี่เข้าทีนี้บอกก็เลยบอกกับพี่
เขาบอกพี่มันไม่ใช่ขวาร้ายซ้ายดีแล้วอย่างนี้ มันผิดปกติแล้ว
ปกติแล้วก็หาหมอโรงพยาบาล หมอเขาบอกว่า หมอว่าไงฮะ
เส้นประสาทหน้ากระตุกก็เอายามากินก็ว่าโรงพยาบาลคงไม่หาย
ก็ลองไปเอกชนดูจ้ะก็ไปทีนี้เขาก็บอกว่าลงความเห็นอันเดียวกัน
แต่ก็เอามาเอายาเข้ามากินมันก็ไม่หายอีกมันก็ยิ่งคล้ายว่า
กินไข้มันยิ่งกระตุกหนักเลยตอนเนี้ย อ้าว
แล้วหมอบอกไหมครับว่ามันเกิดจากสาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร?
เขาก็บอกว่าป้าอย่าเครียดนะว่างั้น
ก่อนนี้ป้าก็บอกป้าก็ไม่ได้เครียดอะไรนะก็ว่างั้น

ป้านีกระตุกนี่กระตุกบ่อยขนาดไหนเนี่ย
นี่เห็นอยู่ก็ ทั้งวันเลยเป็นทั้งวัน เป็นอย่างเงี้ย ทั้งวัน เราไม่สามารถบังคับให้เขาหยุดกระตุกอะไรได้ ไม่ไม่ได้เลย
บางทีมันเป็นแล้วมันตาได้ฝ้าหมดมองอะไรไม่เห็นเลย
ป้านีหนูขอโทษค่ะไหนป้านีลองทำหน้านิ่งสิ

เราไม่คุยกันนี่คืออาการปกติทั้งวันที่เป็นอยู่ตรงนี้
กระตุกมากนี่เขาจะส่งผลอะไรในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา
มันก็บางทีมันมึนงงหมดในหัวเนี่ยนะมันคิดอะไรไม่ออก จ้ะ
นั่นที่ขายก๋วยเตี๋ยวบางทีก็ทำก๋วยเตี๋ยวให้เขาบางทีก็ลืมใส่ลูกชิ้นให้เขา
ลืม นึกไม่ออกบางที
นีอย่างนี้หมอได้บอกไหมคะว่า
เราต้องไปรักษายังไงนอกจากทานยา
อะไรนะป้าก็ไม่เคยเข้าใจเขา
คือฉีดให้กล้ามเนื้อมันแข็งไปเลยไม่ให้มันกระตุก
ยังจ้ะแต่เห็นเขาฉีดมามันก็ไม่หาย

เป็นแต่เขาเป็นไม่มากเขาไปฉีดมาเขาก็ไม่หาย
ช่วงหลับไปกลางคืนตื่นมาเห็นกระตุกไหมฮะ
เห็นครับพอผมนอนเต็มตื่นแล้วทีนี้ตื่นขึ้นมา
ผมก็เดินเข้าห้องน้ำไปแล้วกลับมา
ไฟมันก็แจ่มแล้วก็ดูเขานอนหลับนะ
เสียงหายใจฟีดแต่ตามันก็มันก็ตกหมดปากเบิกเบี้ยวหมด

แสดงว่าแม้กระทั่งยามหลับก็ยังกระตุก

ถ้ามันจะหายนะจะหายไม่เกินชั่วโมงวันนึงอะ
ลุงชีสพอแต่งงานได้สองปีแล้วเกิดอะไรขึ้นกับขาลุง
อยู่มาวันหนึ่งก็ไปนึกได้โอ้โหฝนมันตกมันรั่วมั้ง
ไปดูสิโอ้โหสนิมลงเต็มหมดเลยปืน
ทีนี้เขาออกมาเขามาเช็ด
ก็ไม่ได้เอาลูกออกก็ความไม่ได้สนใจกับมันไง
ง้างนกบ้างอะไรบ้างปั้งเขาให้เลยโอ้โห รู้อย่างนั้น
มันไม่ได้โดนตรงนี้นะมันโดนตรง ตรงนี้ตรงนี้ โดนตรงไหนลุงชิด

ได้ยินเสียงปั้ง วิ่งไปไหม จ้ะ

ก็เห็นที่เลือดเต็มหมดแล้วอะ ตะลึง
วิ่งลูกอ่อนด้วย ลูกได้แปดเดือน คนโต โอ้โ ห
แม่มือร้องหมดแม่ แล้ว

ก่อนจะตัดลุงชิดน่องเราไม่มีแล้ว

โอ้หมดแล้วช่วงนี้มันเน่าหมด เน่าคล้ำคล้ำ

ตั้งแต่ปากแผลมันโดนตรงนี้นะ ทีนี้มันก็จะเน่า จ้ะ

เท้ามันจะเหยียดตรงแบบนี้มันเอ็นเอ็นมันขาดไหมตรงแบบนี้
จับก็ไม่รู้เรื่องถ้าไปจับไปจับตรงนั้นมันมาปวดตรงนี้
พอตื่นมาแล้วเราขาหายไปข้างหนึ่ง

ก็พ่อเขาบอกแล้วก็ต้องทำใจ
ก็ต้องสู้มันไงอย่าไปคิดอะไรมากมาย
แต่งงานได้สองปีเองนะขาหายไปข้างหนึ่งลุง

ไม่มีปัญหาอยู่ด้วยกันตลอด

ก็ไม่เป็นไรก็รักเหมือนเดิม
เวลาขาดีทำไมอยู่ด้วยกันได้แล้วเวลาขาเสียจะอยู่ด้วยกันไม่ได้

หลังจากสองปีที่อยู่กันมาแล้วขาขาดแล้วก็อยู่กันมาอีกสี่สิบปี
ทะเลาะกันไหมป้ากับลุง
เคยมีปากมีเสียงอะไรกันเนี่ยนะแต่ไม่เคย ถึงก็ด่าไม่เคยอะไรกัน
มึงกูไม่เคยพูดกันเลยนะได้กันมาไม่มี
เถียงกันก็พี่อย่างนู้นพี่อย่างนี้
แล้วก็อย่างป้าก็ฉันอย่างนู้นฉันอย่างนี้แต่ไม่มีมึงกูไม่มีอะไรเลย
ไม่เคยใช้อารมณ์ ไม่เคยใช้อารมณ์มีอะไรก็พอก็พอเถียงกันมากเขาก็บอกหยุดเถียงกัน

อยู่ด้วยกันมานานขนาดเนี้ย ลุงเขาเป็นคนยังไงนิสัยยังไงลุงชิดเนี่ย
ลุงเขาเป็นคนดีแล้วก็ทำมาหากินสู้ชีวิตรักลูกรักเมียมาก
มีอะไรก็ช่วยเหลือตลอดแล้วก็ให้ กำลังใจตลอด
ดูเป็นสุภาพบุรุษดูเป็นคนที่รักภรรยารัก
แล้วไม่เคยจะไปบ้านใครเลยขายของไปซื้อของแล้วกลับมาบ้าน
ไม่เคยจะไปบ้านใครเขาอยู่แต่บ้าน
ไม่เคยจะไปไหน อยู่บ้านอยู่ด้วยกันไม่เคยไปไหน

ลุงชิดเนี่ยเขาบอกว่า เขายอมตายแทนป้านีได้

ก็ดีจ้ะป้าก็รักเขา
ถ้าเขาเป็นอะไรไปป้าก็แย่เหมือนกันนะ
เขาจะขาเดียวแต่เขาก็หาเลี้ยงป้าได้
ลุงอย่างนี้ให้กำลังใจป้ายังไงจ๊ะ
ก็มีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน
เขาก็บอกแล้วโลกใบนี้ไม่ต้อนรับคนอ่อนแอ
เราต้องสู้กับมันต้องอยู่กับมันให้ได้

เป็นผู้ชายที่อบอุ่น
นะครับมองโลกในแง่ดี มีความคิดที่สมควรที่จะเป็นผู้นำครอบครัวนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างลุงชิดก็บอกแล้วยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
ก็ต้องอยู่กับมันไปถึงแม้ร่างกายจะเป็นยังไงจะมีโรคร้ายอะไรยังไงก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
คุณปรานีครับรายการเรามีเงินทุนสู้ชีวิตให้นะครับสูงสุดหนึ่งล้านบาทนะครับ
ถ้าสามารถร้องเพลงได้สิบเพลงโดยไม่ผิดเลยนะครับ
คุณปรานีล่ะครับมารายการของเรา ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
คุณปรานีต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ

ก็จะเอาไปรักษาหน้าแล้วก็จะไปผ่าตัดขาลุงใหม่

แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะไปซื้ออะไรเข้าร้านให้ลุงซ่อมรถ
ตรงนี้แหละเป็นความหวังของลุงชิด
และป้านีนะคะที่จะเอาไปเยียวยาโรคของแต่ละคน
อยากให้หายเพราะว่าอันนี้อยู่กันด้วยความรักความเอื้ออาทร
ตอนนี้ปัญหาของทั้งสองคนคือเรื่องสุขภาพ
เอาละค่ะตอนนี้อยู่กับพวกเรานะคะร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เราจะฝ่าฟันและช่วยกันประคับประคองให้ได้เงินมากที่สุด
เพื่อเอาไปแก้ไขและเยียวยาปัญหาสุขภาพนี้พร้อมจะเริ่มเกมหรือยัง
เริ่มเลยจ้ะ จ้ะ เริ่มนะ
เพลงครับ หกหมื่น สามตัวช่วยการแข่งขันจะหยุดทันทีเมื่อร้องผิด นะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับทุกคนจะต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาครับ
นี่คืออินโทรเพลงแรกของป้านีจ้ะ รู้จักไหมจ๊ะ จ้ะ รู้จักจ้ะ เก่าไหมแม่

นี่

แต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับคุณปรานีเพราะว่าเพลงนี้เนี่ย ถึงจะเคยร้องแต่ว่าเพลงก็เก่าทีเดียว
ถ้าอยากใช้ตัวช่วยก็ได้นะครับในเพลงแรกเนี่ยยังไงก็ต้องร้องไม่มีคำว่าหยุดนะครับ
มีตั้งแต่ข้ามเพลงนี้ไปเลยก็ไม่ต้องร้องเลยถ้าเปิดได้นะครับ
มีร้องผิดหนึ่งคำมีเปลี่ยนเพลงมีฟังเพลงต้นฉบับโทรหาคนรู้จัก นะครับ เยอะแยะทีเดียวมีเพลงเก่งของตัวเองด้วยนะครับ
คุณปรานีจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

พรนะจ๊ะป้านีจ๋า ขอให้ป้านีทำได้ให้สำเร็จตามที่ป้านีตั้งเป้าไว้ขอให้เริ่มต้นเพลงแรกได้สวยงามและทำไปได้ให้สำเร็จนะป้านะตั้งใจ นะครับ
ขอให้ป้าโชคดีนะ จ้าสมพรปากจ้ะ
มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
เทียนเจ้าเอ๋ยก็เคยอยู่ใกล้มาก่อ
ตีนอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
ใจก็ยังนึกวันวัน
กี่วันถึงมา
ที่นางวางละทมคืนคมตมเศร้า
จีนก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา
เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ
ดินเรียกเขาคืนมามา
บอกเขาเธอดินขา ค่าคอ
ได้แน่ครบไอกลิ่น
ดีนะอุ่นไม่น้อย
อุ่นอกเขาอุ่นอกเขา

อุ่นจากรักที่ฟังลอย

ประทับใจ
จึงช่วยซับน้ำตาข้าขอราจา
ช่วยฝากซากรักเศร้าของเราได้ไหม
ถ้าหากเขาไม่มาเยือน
คงได้พบรักใหม่ใหม่
ดินถมล่างฉันไว้ ให้จม